สองสามีภรรยาเป็นชาวเมียนมานะครับ

สู้กลับคว้าหมวกกันน็อกมาฟาดเมียเข้าไป

เขาใช้ อะไร ไม่เขาใช้อะไร มีดหรืออะไร เขา ตอนตอน ตอนที่ทำอะเราเราไม่รู้เหมือนกันนะ น่าจะใช้เม็ดมังอะไรก็ ไม่รู้นะ แทง แทงเข้าไปหรือว่าหรือ ว่าฟัน หรือปาด พี่ว่าเป็นไง หรือว่า ปาด มันจะปัดหรือมันแทงเราไม่รู้ฮะ มันพวกฟัน อืมไม่ได้แทงนะผมว่าเขาน่าจะแบบ เออปาดแบบนี่ มากกว่าใช่ ใช้ปาด อ้าวทะเลาะกันหรือไง ไม่ทะเลาะกันนะมาดีๆนั่นน่ะ อ้าว

นี่แกก็กุมเป้าไปเล่าไปนะ

มาช่วยเหลือนะครับในทูลนะฮะอายุห้าสิบห้าปี นี่
ถูกแทงเข้าไปเนี่ยเข้าลูกอันทะ เป็นแผลฉีกขาดนะฮะ
แผลฉีกขาดนะยังไม่ขาดนะคุณรัชพร

ทูลก็บอกว่าอย่างนี้ฮะบอกว่าเขาเนี่ย
มีปัญหาทะเลาะวิวาสกับเมียของเขา
ชื่อนางธิดานะอายุสี่สิบสามเป็นชาวเมียนมาเหมือนกัน
ถามว่าเอาแล้วเมียอยู่ไหนอะเมียที่ แทงเขาเนี่ยโดนอันทะเกือบขาดเนี่ย อืม ค่ะ
ในทูลบอกเมียเนี่ยสลบอยู่ในห้อง นี่ต้องมาช่วยกันอีกทางหนึ่ง น็อกไปแล้ว เอ้า
นิ่งจริงนะน็อกจริงนะ นอนนิ่งเลยนะฮะสลบเหมือดเลยนะครับในห้องพักนะฮะ
นี่เป็นห้องเช่าแห่งหนึ่งแถววัดใหญ่สว่างอารมณ์ตำบลอ้อมเกร็ดอำเภอปากเกร็ด
จังหวัดนนทบุรีเมื่อคืนนี้นะครับ คือทางธิดาเนี่ยเธอถูก
หมวกกันน็อกเนี่ยฟาดเข้าไปที่หัวนะฮะ หมดสติสลบเหมือดอยู่คาห้องพักนะครับ
พี่สาวของในทูล บอกว่านี่น้องชายอันนี้พี่สาวนะ
บอกน้องชายเนี่ยทูลเนี่ยกับเมียของเขาเนี่ยชอบทะเลาะกันมีปากเสียงกันเป็นประจำ
เมื่อคืนนี้ทูลไปกินเหล้ากับเพื่อนมาพอกลับมาถึงห้องทะเลาะกับเมียอีก
แต่ไม่รู้หรอกว่าทะเลาะกันเรื่องอะไร รู้แค่ว่าทูลเนี่ยเขาสู้เมียไม่ได้
เมียเนี่ยไปหยิบไม้ตีพริกสักกระเบือฟาดใส่ไปหลายที
จากนั้นก็ไปเอามีดที่เอาไว้แกะหัวกุ้งยาวสักหนึ่งนิ้วเนี่ยจ้วงแทงใส่เข้าไป
ไม่รู้หลบไปหลบมายังไงมันเข้าลูกอันทะ
ฝั่งของในทูลก็โมโหคว้าหมวกกันน็อกเข้ามาฟาดใส่หัวเมีย
เมียก็หงายท้องแบบหงายหลังสลบเหมือดอยู่คาห้องเลย
พอเขาเห็นกันเขาก็แจ้งกู้ภัยให้มาช่วย

ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวก็ต้องเอาตัวในทูลเนี่ยไปสอบปากคำ

บาดแผลที่ลูกอันทะที่ถูกแทงเข้าไปนะครับ
ตอนนี้แพทย์บอกเย็บไปเก้าเข็มนะฮะ
ส่วนตัวภรรยาของในทูลคือนางสาวที่
ดาตอนนี้ยังอยู่โรงพยาบาลเหมือนกันนะครับ
ศีรษะปูดบวมมีอาการมึนงงยังทรงตัวไม่ได้
ยังไม่รู้ว่าจะออกจากโรงพยาบาลได้เมื่อไหร่

ก็เลยยังสอบปากคำไม่ได้ทั้งคู่
แต่ว่าล่าสุดนะฮะช่วงเที่ยงวันนี้
ทูลออกจากโรงพยาบาลมาแล้วนะครับ
สพชัยพฤกษ์ที่นนทบุรีก็เรียกมาสอบปากคำ
มาทั้งพี่สาวที่ถือว่าเป็นพยานในเหตุการณ์
แล้วก็ตัวในทูล โดยเอาหมวกกันน็อกสีเหลือง
ที่ใช้ฟาดหัวเมียเนี่ยมามอบให้ตำรวจด้วย
บอกนี่คือสิ่งที่ใช้ก่อเหตุนะฮะ
ทูลบอกว่าเมื่อคืนนี้ไปทำงานมา
แต่กลับมาก็เมามาแล้วล่ะนะไปกินเหล้ากับเพื่อนมาด้วย
พอมาถึงก็บอกเมียให้ทำกับข้าวกินให้หน่อย
นี่นี่เขาทำท่าฟาดให้ดูนะนี่หูยังดู เห็นไหม ยิ้มแฉ่งเลยนะ
หายเจ็บแล้วเหรอคะ?
ออกมาจากโรงพยาบาลแล้วเย็บไปเก้าเข็ม
ดีนะไม่ขาดเอาในทูลบอกบอกให้เมียทำกับข้าวให้หน่อย
เมียไม่ยอมทำกับข้าวให้กิน เขาก็นอนหลับไป
พอเขานอนหลับไปนี่แหละรู้สึกเหมือนกับว่า
มีอะไรมาตีที่หัว ลืมตาขึ้นมาดู
เห็นเมียเนี่ยเอาสากกระเบือเนี่ยมาตีหัวเขาสามที

แล้วหลังจากนั้นเมียยังเดินไปเอามีดที่ใช้แกะหัวกุ้ง
มาแทงใส่เขาอีก แล้วมันเข้าอันทะพอดี
เขาก็โมโหเลยหยิบหมวกกันน็อกขึ้นมา
ฟาดใส่หัวเมียเนี่ยไปสามที
แต่ยืนยันว่าไม่ได้ฟาดจนสลบแบบที่เป็นข่าวนะ

ฟาดไปสามทีแต่ไม่รู้สลบหรือไม่สลบ
อ้าวแล้วแล้วที่เขาต้องไปหาเมียออกมาล่ะ
อันนั้นคือสลบแต่โดยในทูลบอกผมก็ไม่รู้
ผมฟาดไปสามทีผมก็ไม่ได้ไม่ได้ดูต่อ

ถามว่าแล้วเป็นห่วงเมียบ้างไหมเนี่ย

และคงไม่เอาเรื่องที่เมียเนี่ยแทงเขา
จนเจ็บต้องเย็บอันทะไปเก้าเข็ม
ส่วนหลังจากนี้หลังจากเมียออกจากโรงพยาบาล
จะกลับมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันหรือไม่

แต่ถ้าจะมาอยู่ด้วยกันต้องสัญญานะ

ธรรมดานี่เขาเดินเฉยๆอยู่นั่นน่ะไม่ใช่พักน่ะเขาบอกปวดหัวปวดหัวเลยเขานั่งลงไป ไม่ใช่สลบหรอกไม่สลบ เห็นเขาบอกว่าสลบนี่สลบจริงไหม อ๋อไม่ใช่สลบเนาะ
ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงนะเราบอกว่าปวดหัวปวดหัวแบบนี้ เราดูอะมึงปวดหัวปวดมึงกินยาแก้ปวดดิยังบอกกันเลย นี่เห็นไหมทูลบอกขนาดผมถูกแทงอันทะนะ เอาหมวกกันน็อกฟาดไปสาม อืม
ทีฟาดเบาไม่แรง เขายังเดินชิวอยู่เลย
แล้วก็เห็นแบบปวดหัวนั่งลงไปเนี่ย
ผมไม่ได้ฟาดจนสลบนะอ่า
สุดท้ายในทูลก็ถูกแจ้งข้อหานะครับ

คือการทำร้ายร่างกาย กันทั้ง สองฝ่าย ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงนะ

เดี๋ยวต้องรอเรื่องของใบรับรองจากแพทย์อีกครั้งนะครับ
ว่าแต่ละฝั่งเนี่ยอาการบาดเจ็บเป็นยังไง
นะว่าทางฝั่งของเมียของในทูลเนี่ยถึงขั้นสาหัสหรือไม่อย่างไร
แล้วก็ต้องรอดูกันว่าแต่ละฝ่ายเนี่ยจะว่ากันยังไง
แล้วถึงจะเรียกมาแจ้งข้อหาดำเนินคดีกันต่อ
แต่ฝั่งในทูลเขาบอกเขาจะไม่แจ้งข้อหาเมียที่แทงเขา